นี้ที่ปราจีนบุรีถ้าคุณพระไม่ช่วยนะร้านไก่หมุนนี้อาจจะไม่ได้ขายแล้วก็ได้ครับ
ถ้าคุณพระไม่ช่วยไม่มาอะไรจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะ
โยมโยมเรียกไม่มีใครออกมาท่านเอาพลั่วนะครับมาโกยดับไฟให้
ผู้สื่อข่าวไปพบกับหลวงพ่อสุรพลครับหลวงพ่อสุรพลสุเมโทอายุหกสิบ
ที่วัดอินแบกครับ ห่างจากร้านไก่หมุนไปกิโลเดียว
ท่านเล่าบอกว่ากลับจากบินทบาทเห็นแล้วควันขโมง
มาดูใกล้เอาไฟไหม้นี่ไฟไหม้เรียกตั้งนาน
ไม่มีโยมออกมานะครับท่านก็เลยถือวิสาสะนะครับ
เข้าไปช่วยนะครับถือทั้งย่ามทั้งบาทแบบนั้นนะครับดับไฟให้
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านไก่หมุนครับริมถนนบ้านท่าประชุม
ตะบนศรีมหาโพธิอำเภอศรีมหาโพธิครับ
ไปเจอกับพี่อิทธิพลเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าก่อไฟไว้ย่างไก่ไว้เอาพัดลมเป่าด้วย

แล้วขี่รถไปส่งแฟนโอ้โหดีนะ

ติดเตาไว้ครับติดเตาไว้ตรงมุมนะ ปกติก็ไม่มีอะไรหรอกอ่าฮะ
แต่พอดีเตามันเริ่มผูแล้ว
ประกายไฟก็เลย มาโดนตรงเนี้ยที่เป็นแผ่น
หนีแล้วก็ ติด

เรื่องฟืนไฟนี่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ